ไปดูอีกหนึ่งหนุ่มที่มีวันคล้ายวันเกิดในช่วงนี้กันบ้างนะคะ
สำหรับเป้อารักษ์นั่นเองค่ะใครจะอวยพรวันเกิดไป
อันนี้เราก็ไม่สนใจสักเท่าไหร่แต่ที่สนเนี่ยอยากจะรู้ว่า
สาวคนสนิทอย่างสาวคาริสาเนี่ยอวยพรวันเกิดอะไรยังไงมาบ้าง
เปล่าเป้เนี่ยปีนี้คุณอายุเท่าไหร่ให้ทาย
ยี่สิบ ตายแล้วเป้ดีใจแย่อายุสามสิบสามแล้วค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงขาขึ้นอยู่เหมือนกันงานยุ่งนะคะ
ทีมงานละครค่ะทั้งพี่ตู่นันทิดาน้องเพลงชนธิดาด้วย
รวมไปถึงทีมงานจากสิงคโปร์ส่วนสาวคนสนิทอย่างที่หลายคน
ลุ้นกันอยู่ว่าเอ๊ะยังไงคู่นี้เมื่อไหร่จะเปิดตัวให้ชัดเจนนะคะ

เป้บอกว่าจริงช่วงนี้ไม่ได้เจอกันเลยนะ
แต่ว่าน้องก็มีอวยพรให้เป้แบบส่วนตัวส่วนตัวค่ะ
พอถามถึงความสัมพันธ์กับฝ่ายหญิงแน่นอน
ตอบแบบตำราเดิมเลย
เป็นพี่เป็นน้องกันไปฟังเป้ค่ะ
คาริสาแบบไม่ได้แบบมาอวยพรวันเกิดเลย อ๋อ ความจริงแอบแอบอวยพร

ก็ได้อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยว มันชื่นใจกว่ากันขนาดไหน

กัน ค่อนข้างจะเขินนะคะ
ไม่ใช่ผมไม่รู้จะตอบยังไงให้มันถูกต้องไปทุกอย่างนะครับ
พยายามเลือกเลือกคำตอบที่ดีที่สุดอยู่ครับ ก็

อะไร

ไม่ตกใจเขาถามว่านี่คือคนพิเศษที่สุดเลยหรือเปล่า

นะตอบคำถามเหมือนร้องเพลงเหมือนตอนแต่งเพลง

เขาจะด่าดิฉันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะพูดอีกแบบนึง